ว่าไหนเชอรี่มาแล้วขอเอาใจสาวใต้นิดนึง
ว่าแล้วพี่ก็พาไปเที่ยวใต้เลย
ตามพี่ไทยเอกพันธ์ไปนะคะกู้ภัยใจพระคนสนิทของบันเทิงไทยรัฐเนี่ยแหละค่ะ
ไปทำบุญถึงใต้ค่ะต้องบอกว่าเป็นการทำบุญใหญ่ทอดกระถิ่นประจำปีที่
เขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
งานใหญ่จริงนะคะนอกจากจะส่งมอบอาคารโรงทานแล้วนะคะ
ยังมีพิธีทอดพระป่าสามัคคีระดมปัจจัยสร้างโบสถ์ด้วยค่ะ
ต่อเลยค่ะเกิดปรากฏการณ์มหัศจรรย์ค่ะ
พระอาทิตย์ทรงกฎ นี่ไงนี่ไง เห็นไหมวัดเห็นไหม
คุณผู้ชมเหมือนหนังเลยอะเมฆหมอกแบบเปิดออกเปิดออกเห็นไหมคะ ค่ะ
โอ้โหเป็นแบบสีรุ้งแบบนี้เลยนะคะเท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชมนะคะ
บริเวณประกอบพิธีเนี่ยคือนอกจากพระอาทิตย์เนี่ยทรงกฎถึง สิบเก้า นาทีแล้วนะคะ
ยังมีเรื่องราวที่แบบโอ้โหเราขนลุกสู้เลยค่ะ
มีญาติโยมส่วนหนึ่งค่ะเข้าร่วมพิธีนะคะ
แล้วก็รอบบทที่กำลังก่อสร้างอยู่นั้นเดี๋ยวให้ดูภาพค่ะ
ภาพถ่ายก้อนเมฆเหนือพิธีค่ะซึ่งปรากฏเป็นภาพคล้ายหลวงพ่อองค์ใหญ่

ใช่หลวงพ่อองค์ใหญ่เป็นพระประธานประจำวัดอยู่แล้วนะคะอายุกว่าแปดร้อยปี
นี่ไงภาพตามภาพเลยนะคะซึ่งชาวบ้านให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากค่ะ
ซึ่งหลังจากประกอบพิธีเสร็จปุ๊บพี่ไทยเอกพันธ์ก็รู้ว่าเอาละแจ๊กกะลีนมารอแล้ว
จุดประทัดซะหน่อยค่ะนี่เลยนะคะเลขปลายประทัดค่ะนั่นก็คือคุณผู้ชมดูพร้อมกันหน้าจอ
พี่ไทยอย่าเพิ่งโยกมาเอาตรงนี้หน่อยนี่เจ็ดหนึ่งสองสามเจ็ดโอ้โหสร้างความฮือฮาให้คนที่มาร่วมพิธี
เพราะเชื่อกันว่าเลขปลายประทัดเจ็ดหนึ่งสองสามเจ็ดที่ได้เนี่ยมันคล้ายกับเลขท้ายสองเจ็ดสองรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา
ซึ่งหลายคนก็หมายมั่นปั้นมือเลยว่าฉันจะตามฉันจะตามเลขนี้นะคะฟังเสียงนิดนึงค่ะ งวดต่อไป ได้ค่ะ งวดต่อไปนะครับ อ่าเดี๋ยวเรารอสักครู่

สำหรับยอดพุ่มผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้อยู่ที่จำนวนฟังให้ดีค่ะ
สามแสนสามหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบ
ซึ่งพี่ไทยเอกพันธ์ได้ประกาศร่วมบริจาคอีกหนึ่งล้านบาทค่ะ
เพื่อสมทบสร้างโบสถ์วัดให้เสร็จสมบูรณ์ในเร็ววันค่ะ
เรียกว่าอิ่มบุญอิ่มใจแล้วก็อิ่มตาเพราะได้ดูตัวเลขปังไปนะคะ
พี่ไทยบอกว่าพอกลับมาเสร็จปุ๊บโอ้โหคุณผู้ชมเหลือเชื่อ พวกแกมา ถ่าย ละคร เสร็จใช่ไหม คะแล้ว ปรากฏว่า มีงาน ติดต่อ มาอีก เป็น งานพรีเซนเตอร์ คือต้องบอ กว่าปังมากจริงๆ นะคะคือ แบบว่าด้วยความ ทำบุญน่ะนะคะก็ มีความ เชื่อว่ามัน ส่ง ต่อยอดแบบนี้เลยบาทสิบ บาท ยี่สิบบาท ก็ จะได้เป็นโบสถ์ที่ สวยงามอยู่คู่พระพุทธ ศาสนา นะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องให้ลูก หลานเราได้ทำพิธี ต่างๆ สวดคุณไมตรี ศาสนา นะครับ หลวงพ่อ ภาวนา หลวง วัด วัด ทองนี่ โอกาส น้อยมากนะ ครับ แปดร้อย ค่ะโอ้โหพรีเซนเตอร์เลยนะ ค่ะปกติในโซเชียลได้ยินแต่ ปังมากพี่นัทอันนี้อะไรนะ ปัง